สำหรับกรณีของเอมี่อเมเรียหรือว่าเอมี่แม่หมาเนี่ยนะคะที่คนรู้จักกันในจากผลงานการแสดงเนี่ย
หลังจากที่ถูกจับแล้วเนี่ยร้องไห้ทั้งคืนอยู่ในคุก อืม
เครียดตลอดเวลาแล้วก็มีการร้องขอพัดลมด้วยเพราะว่าอากาศร้อนค่ะ
คือตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งสามข้อหานักด้วยกัน

ไปติดตามบรรยากาศกันนะคะกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสถานีตำรวจนครบาลสายไหมค่ะ
อดีตดาราสาวยังคงถูกคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจนครบานสายไหมนะครับ
โดยตลอดทั้งคืนจนถึงขณะนี้
ยังไม่มีแม่หรือทนายความติดต่อขอเข้าเยี่ยมแต่อย่างใด

พนักงานสอบสวนจะเบิกตัวเอมมี่จากห้องคุมขัง
มาทำการสอบปากคำอย่างละเอียดครับ

ยังคงถูกควบคุมตัวไว้ภายในห้องคุมขังของตำรวจนครบานสายไหมนะครับ
ภายหลังจากชุดสืบสวนตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
จับกลุ่มและส่งมอบตัวให้กับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบานสายไหม
ดำเนินคดีตั้งแต่ช่วงค่ำของวันนี้
โดยตำรวจแยกห้องคุมขังระหว่างเอมี่และแฟนนุ่ม
พร้อมยึดโทรศัพท์มือถือทำให้ไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้

ตำรวจบอกว่าตลอดคืนเอมี่ยังคงร้องไห้และร้องขอพัดลม
จากภายในห้องคุมขังมีอากาศร้อน
และภายหลังจากได้รับพัดลมก็นอนหลับไป

พร้อมกับร้องขอเข้าห้องน้ำด้านนอกห้องควบคุม
เพราะไม่ต้องการเข้าห้องน้ำด้านใน
แต่ตำรวจนั้นไม่สามารถอนุญาตได้
เนื่องจากผิดระเบียบของการควบคุมตัว

เอมมี่นั้นมีความเครียดน้อยลงจากเมื่อวาน

เยี่ยมและพูดคุยก่อนจะเดินทางกลับไป
ยังไม่มีวี่แววของแม่หรือญาติ
ทนายความเดินทางมาพบแต่อย่างใด

พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานสายไหมบอกนะครับว่า
ยังไม่ได้สอบปากคำตัวของเอมี่และแฟนนุ่ม
จากเมื่อวานนี้กระบวนการส่งตัวเกิดขึ้นค่อนข้างดึก
ทำให้ตำรวจต้องนำตัวทั้งสองคนเข้าห้องควบคุมตัวก่อน
และวันนี้จะนำตัวออกมาสอบปากคำอย่างละเอียด
นัดหมายทนายความของเอมี่มาสอบปากคำ
ร่วมกันในเวลาสิบหกนาฬิกาของวันนี้
ก่อนจะทำคำร้องเพื่อส่งฝากขังต่อสารจังหวัดมีนบุรีในวันพรุ่งนี้

ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวนะครับ
จากคดีดังกล่าวมีอัตราโทษสูงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

เอมี่นั้นจะต้องถูกดำเนินคดีในสามข้อหานัก
คือหนึ่งร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
คือยาไอซ์หรือเม็ดแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาอีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาไอซ์โดยผิดกฎหมาย
ซึ่งแม้ตัวของเอมมี่นั้นจะยืนยันนะคะว่า
ตัวเองไม่รู้เห็นเกี่ยวกับการขายยาเสพติดและเป็นเพียงผู้เสพเท่านั้น
แต่จากหลักฐานที่พบจำนวนของยาเสพติด
และรวมถึงเครื่องชั่งน้ำหนักที่พบในตัวบ้านนั้น
ทำให้ตำรวจเชื่อนะคะว่าเอมี่จะต้องมีส่วนร่วมในการซื้อขายอย่างแน่นอนครับ
และภายหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสอบปากคำที่ชุกจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
ตำรวจนั้นจะรีบสรุปสำนวนและส่งฟ้องต่อสารจังหวัดมีนบุรีทันที
เพื่อให้ทันก่อนครบกำหนดฝากขังนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้นั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจนครบานสายไหมครับ